ที่อุดรธานีอย่างที่เกริ่นเอาไว้ค่ะโอ้โหเจ้าของรถคนนี้ใจเด็ดจริงค่ะ
คนร้ายขโมยรถของเขาไปเขาขับไล่ตามไล่ตามไปสิบห้ากิโลคุณผู้ชม
สุดท้ายมาถึงสี่แยกตัดสินใจขับชนค่ะ
รถที่คนร้ายขโมยมาเนี่ยกระเด็นตกลงไปนะคะคนร้ายสลบค่ะ
เนี่ยค่ะพอรถพลิกคว่ำแบบนี้ค่ะเขาก็ทุบกระจกจะไปเอา
ตัวคนร้ายมาส่งตำรวจ ก็ไม่ออกมาเพราะว่าสลบอยู่ค่ะ
ครับคนร้ายเนี่ยสลบไปแล้วนะคะนี่คือสภาพคนร้ายนะคะ
ตอนที่ไปนำตัวออกมาจากรถค่ะเจ้าของรถใจเด็ดจริงจริงค่ะ

ไล่ตามรถของเขาเองที่ถูกคนร้ายเนี่ยขับออกมานะคะมาถึงสี่แยก
แล้วตัดสินใจพุ่งชนเลย จนรถพลิกคว่ำแบบนี้ค่ะ
แล้วก็ไปเอาตัวคนร้ายออกมาเจ้าของรถคันนี้ก็คือ
คือคุณรัฐวุฒิเนี่ยเป็นเจ้าของอู่ซ่อมรถ
แถวถนนมิตรภาพอุดรขอนแก่นนี่แหละเขาก็

ลงรถก็ติดเครื่องเอาไว้ไม่ได้เอากุญแจออก
คนร้ายมาเห็นขึ้นรถขับไปเลยนะคะ
แต่ว่ามันไม่ง่ายเพราะว่าคุณคุณรัฐวุฒิเนี่ย
คือก็คือขับกระบะของพี่ชายไล่ตาม
ไล่ไปก็โทรแจ้งตำรวจไปด้วยแจ้งกู้ภัยไปด้วย

ก็ช่วยกันไล่อีกทางหนึ่งไล่ไปไล่มา

คุณรัฐวุฒิตัดสินใจพุ่งชน
รถของคนร้ายพลิกคว่ำอย่างที่เห็น
แล้วก็เป็นภาพอย่างที่คุณผู้ชมเห็นเมื่อสักครู่
ก็ทุบกระจกจะไปเอาตัวคนร้ายออกมา
แต่ปรากฏว่าสลบแล้วค่ะ
ตอบโต้ไม่ได้หนีไม่ได้สลบอยู่ในรถนั่นเองค่ะ
ก็ต้องนำตัวคนร้ายไปส่งโรงพยาบาลค่ะ
ตำรวจก็สอบปากคำสลึมสลือนะคะ
คนร้ายรายนี้ก็คือนายวรพันธ์แผนภัยสงฆ์

แต่ว่าสภาพตรงนี้เนี่ยคาดว่าน่าจะซี่โครงหักนะคะ

เดี๋ยวรอให้อาการดีขึ้นก่อนนำตัวไปสอบปากคำ
แล้วก็เดี๋ยวรอให้ฟื้นขึ้นมาก็จะรับข้อหารักทรัพย์นะคะ